คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะเป็นข่าวที่แฟนคลับแบบร้องกรี๊ดเลยค่ะ
พี่ติ๊กเจษฎาพรของเรานะคะขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครผู้จัดละครวิกหมอชิด
สำคัญนะคะละครเรื่องแรกคว้าแม่อ้ำของเราเนี่ยค่ะมาเล่นคู่กันอีกครั้ง
คุณผู้ชมย้อนกลับไปสิบแปดปีที่แล้วเขาเคยเจอกันแล้วค่ะ
นางสาวจริงใจกับนายแสนดีกลับมาอีกรอบนึงคุณผู้ชมเรียกว่าปังมากจริงค่ะ
นี่ค่ะละครชื่อลมพัดผ่านดาวเป็นบทประพันธ์ที่ไม่เคยสร้างมาก่อน
ติ๊กบอกแบบนี้นะคะนักแสดงมีคุณเข้มหัสวีค่ะ
ละครเรื่องนี้นะคะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าค่ะพี่ติ๊กเขาตื่นเต้นมากนะคะ
ที่ได้กลับมาร่วมงานนะคะก็ส่วนตัวยังไม่ได้โทรหาพี่อ้ำนะคะ

แต่ก็เชื่อแน่ว่าเคมีเข้ากันแน่นอนนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปนางสาวจริงใจกับนายแสนดี

คือหน้าตาเขาไม่เปลี่ยนเลยนี่คือละครสิบแปดปีที่แล้ว

ส่วนงบประมาณนะคะทุ่มไม่อั้นค่ะเอาให้ปังที่สุดนะคะ

แต่กับละครเรื่องใหม่ลมพัดผ่านดาวผู้จัดเนี่ยค่ะ
จะมีแบบทำพิธีมูเตรลูหรือเปล่า
เพราะว่าวิกหมอชิดเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้นะ
ทั้งคุณนิ้งปณิตรงเมตตาก็แบบรู้กันหมดนะคะ

เราก็ติดต่อผ่านทางสถานีช่องเจ็ดนะครับ

เพราะว่าเรารู้สึกว่าต้องเป็นผู้หญิงคนนี้เท่านั้น
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว

ได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง เธอยังปิ๊งเหมือนเดิม เอาไว้รอดู
อยากให้ถอดไหมคะอยากค่ะอยากให้ใครถอดคะ
เอ้าเหรอคะ อ๋อโอเคถ้างั้นผมมีที่ปรึกษาแล้วนะครับคือ
พัชราภากับเข้มโอเคได้ครับ พี่แจ๊คเข้าใจแล้วว่า
ทำไมเมื่อวานเธอไปสัมภาษณ์พี่ติ๊กเจดแล้วเธอเสียอาการมาก เสีย

ดูผ่านหน้าจออย่างนู้นอย่างนี้นะคะให้ถอดไหมคะ
คือจะบอกว่าในช่วงที่สัมภาษณ์ประมาณเกือบแบบครึ่งชั่วโมง
พี่ติ๊กจะมีสร้อยคำที่คำว่าค่ะค่ะ
แล้วคำที่ผู้ชายพูดคำว่าขาดที่ได้ละมุน

ค่ะ พี่ติ๊กหล่อจัง

เอาจริงพี่แจ๊กกะลีนอยู่ในวงการมาเป็นยี่สิบปี
แทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่นะดารา
แล้วก็ไม่ค่อยเสียอาการด้วยครั้งนี้แม่เสียอาการนะ

ถือเป็นอีกเรื่องน่ารักนะคุณผู้ชมนะ